ขี้แกล้งกันหน่อยดีกว่านะคะสำหรับเต้ยจรินพร
งานนี้กะจะแกล้งแค่คนเดียวคือเจมส์จิ
แต่บอกเลยว่าแกล้งหนึ่งได้ถึงสองเจมส์จิพ่วงพี่ชายชาตโยดม
มาด้วยจะเป็นยังไงไปชมกันในช่วง

จอ
จอ มาจ้
มาจ้ามาดูงานแกงชุดใหญ่
แบบตั้งมหนึ่งแต่ได้ถึงสองของเต้ยจรินพร
ที่หมายมั่นปั้นใจว่าจะแกล้งเจมส์จิ
กับเกมปิดตาถ่ายเลขกันสักหน่อย
แต่ดูงานนี้เจมส์จิเขาจะรู้ทัน

โอ้ว้าวตื่นเต้นจนตา
ว้าวว้าวเต้ย Amazing ฉากมันยาวมาก
ยกยัง ห้า เอาใหม่ ยกแล้ว เฮ้ย รู้ได้ไงอะ

หนึ่งสองสาม ยกแล้ว ยกยัง หก เฮ้ย
ได้ไงอะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคยกยัง ยกแล้ว
ปะเฮ้ยรู้ได้ไงอะ

จนตอนนี้พี่ชายเขาจะรู้หรือยังนะว่า
เตยใช้แอปพลิเคชันไม่ได้หลับหูหลับตารู้อนาคตหรอกนะคะคุณพี่ เจาะแจ๊ริมจอ
ต่อให้เราลืมตาเพื่อนเห็นก็จะเห็นว่าเราเป็นหลับ
ตา พี่ชายเขาไม่รู้ไงก็อู้ว้าวอุ้ย Amazing

คิดว่าเต้ยเป็นอับดุลเออนะคะรู้ทุกเรื่องเลยนะคะ